ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเร
ชั่น
สนุนโดยโอลี่คัมรี่ยากที่ใครจะกลางตัวเนื้อ
หรือว่าคุณผู้ชมได้เห็นโปรโมทรายการวันนี้แล้วอาจจะสงสัยนะคะ
ว่าทำไมเล่นข่าวเก่าจังเป็นข่าวเก่าจริงค่ะ
เพราะว่าเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนายนนะคะช่วงบ่ายต้นเองค่ะ
แล้วก็เป็นข่าวถือว่าเป็นข่าวใหญ่โดยเฉพาะถ้าเป็นคนในวงการกีฬาชนิดนี้
ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่มากแต่ว่าไม่ได้มีไม่ได้มีปมไม่ได้มีประเด็นอะไรให้ถามต่อเลยนะคะ
เพราะว่าในส่วนของข่าวเองหรือว่าความเข้าใจของเนื้อข่าวเนี่ย
คนเข้าใจว่าก็อุบัติเหตุและยิ่งอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นเด็กเก้าขวบด้วย
ก็จะจบไปอย่างทุกคนเสียดายไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น
แล้วก็ร่วมไว้อะไรกับน้องแล้วก็แสดงความเห็นใจพ่อกับแม่นะคะ
แต่ทีนี้ข่าวมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อสองสามวันนี้เองค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องคอปเตอร์ตัดสินใจว่าต้อง มีการแจ้งความอีกครั้ง
แน่นอนนะคะเวลาแจ้งความเนี่ยคือคนที่ถูกแจ้งความคือเด็กเก้าขวบ
ตามกฎหมายคือน้องเด็กมากนะคะแต่คำถามก็คือว่าแล้วพ่อแม่ซึ่งรู้อยู่แล้ว
ทำไมทิ้งเวลามาตั้งเกือบเกือบเดือนถึงตัดสินใจเมื่อสองสามวันนี้
และรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งคือเด็กเก้าขวบทำไมยังตัดสินใจที่จะแจ้งความเรื่องนี้
และข่าวเกิดไปตั้งนานทำไมถึงกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง
คำตอบอยู่ทั้งหมดวันนี้นะคะเราจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของคอปเตอร์นะคะ
คุณสัจจะและคุณประภาวดีฉันทะสันติธรรมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่

คำถามเยอะเลยแม้กระทั่งเราเป็นนักข่าวเองเราก็ทำไมถึงเป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้ง
ขอคำถามแรกก่อนเลยค่ะเพราะว่าเราก็เราก็ขึ้นชื่อรายการตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็คือว่าพ่อกับแม่ของคอปเตอร์ตัดสินใจแจ้งความ และก็คนที่ถูกแจ้งความ
ก็เป็นเด็กอายุเพียงเก้าขวบทำไมคะเกิดอะไรขึ้นคะ
อยากให้มันมีมาตรฐานนะคะ อยากให้มันมีมาตรฐานเกิดขึ้นใหม่
เราเนี่ยไม่เอาติดใจเอาความกับเด็กเก้าขวบเลยตั้งแต่วันแรกที่เกิดคดี
จนกระทั่งวันนี้เราก็ไม่เคยเปิดเผยชื่อหรือไม่เคยติดใจเอาความน้องเลย
เพียงแต่ว่าเราอยากจะให้กับทางผู้ปกครองเนี่ยค่ะมีการเยียวยา
หรือคือตอนนี้เรื่องทุกอย่างมันเงียบไป
แต่แต่คนก็ไม่คิดว่าเรื่องจะต่อเนื่องนะคะแม่เพราะทุกคนก็เข้าใจว่า
ก็คืออุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วน้องที่เอาล่ะเราเราอาจจะบอกว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุ
ก็แล้วแต่เขาก็เพิ่งเก้าขวบทำไมแม่รู้สึกว่ามันเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ
เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่าหนึ่งมันมีเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยา
ทางจิตใจของเรากับครอบครัวเขาสองก็คือเราจะทำยังไง
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกสำหรับวงการเจสสกีค่ะ คุณพ่อค่ะ
ในฐานะคนที่คือพ่อแม่อยู่ณวันและเวลาจุดที่เกิดเหตุ
การจากไปของลูกทุกวินาทีนะคะพ่อค่ะคือตอนนี้
จุดสำคัญที่สุดที่ที่เรื่องนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเพราะอะไรคะ
คือตั้งแต่น้องคอปเตอร์เขาเสียชีวิตนะครับก็วันที่ห้า
เราก็ทำการจัดงานศพนะครับทำโปรงศพ แล้วก็เผาไปเมื่อวัน เสาร์นะครับ
ที่ เสร็จแล้วก็มาลอยกระดูก ซึ่งเราเนี่ยนัดกับ ทางคู่กรณีวันอังคารนะครับ
ว่าเราเขาจะช่วยค่าโปรงศพนะครับซึ่งเป็นเงินสามแสนแปดหมื่นบาทนะครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ย ทางคู่กรณีมาคุยกับเราสรุปวันพฤหัส นะครับว่าให้เงินมาทั้งหมดแล้วสองแสนสอง
แล้วขอขอว่าจะจบแค่ตรงนี้ นะครับเราก็บอกว่างานยังไม่จบเลย คุณรอก่อนได้หรือเปล่า ค่ะ
รอให้งานจบแล้วค่อยคุยกันนะครับตอนนั้นเราก็ไม่รู้ยอดค่าใช้จ่ายซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็ยังหวัดสวัสดีเขาเหมือนเดิม
คือน้องเขาเสียไปแล้วเราก็ไม่ได้อะไร
จนกระทั่งจบงานเสร็จผมโทรไปหาเขาเมื่อวันอังคาร
ผมก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเงินทั้งหมดสามแสนแปดนะครับอ่า

ทีนี้เขาต่อค่าโปรงศพน้อง
ซึ่งเขาบอกว่าเขามีแค่หนึ่งแสนบาทนะครับเขาขอต่ออีกหก
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ไม่ไม่พอใจแล้วว่าเหมือนกับลักษณะว่า
นี่ชีวิตลูกเรามีค่าเท่านี้เองเหรอ
แล้วเราคุณก็ฐานะดีกว่าเราตั้งเยอะตั้งแยะ
ถ้าเป็นคนทั่วไปผมจะไม่คิดเงินเลยสักบาทหนึ่งนะครับ
แล้วยังไงคะเขาเขาเป็นใครคะ
ก็คือเขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ สักชนิดนึงสักอย่างหนึ่ง
พ่อจะหมายความว่าคือเขามีฐานะ

พอที่จะจ่ายให้เราได้บ้าง ใช่ครับ

คือฆ่าทำศพน้อง
ไม่ใช่ว่าเป็นค่าชดเชยค่าเยียวยา

แล้วเราเรียกเราเรียกค่าใช้จ่ายตรงนั้นจากเขาด้วยป่ะคะ?
คือตอนนั้นเราไม่คิดเลย ไม่คิดว่าจะเรียกเลย อืม
คือจบกันแค่นี้คุณเอาตังค์มาให้ก็คือจบแล้ว
เราไม่ได้ ซีเรียสอะไรแยกย้ายกันกลับนะ ครับ แยกย้ายกันกลับค่ะ
คือตอนนี้ที่พูดก็พูดเฉพาะแค่ค่าใช้จ่ายงานศพน้อง
ตอนนั้นสามแสนแปด แล้วก็ถ้าจ่ายรวมมาแล้ว ใช่
ทางทางฝั่งหนึ่งจ่ายมาสองแสนสองเหลือแสนหกใช่ไหมคะ
ซึ่งหลังจบงานถึงจะทราบยอดรวม
แต่ทีนี้พอเราไปบอกเขาว่ายอดเท่าไหร่แล้วมีส่วนต่างเท่าไหร่ปุ๊บ
ทำไมคะคำพูดของเขาชัดเจนเลยเหรอคะว่าไม่ให้หรือยังไง
คือเขาบอกว่าเขามีอยู่แค่หนึ่งแสนบาท
เราตอนนั้นเราไม่พอใจแล้วเราสปอร์ตกับคุณมากเราไม่คิดอะไรเลย
แค่ค่าปลงศพอย่างเดียวนะแต่นี่คุณมาต่อ
เราก็อ่าไม่เป็นไรครั้งที่สองงั้นเดี๋ยวให้แฟนผม
คุณคุยกับแฟนผมดีกว่าผมไม่รับโทรศัพท์
โทรไปหาเขานะคะเขาไม่ได้โทรมาหาเรา เขาแจ้งว่าเขาตั้ง
ค่าใช้จ่ายไว้ในงานนี้สามแสนบาท เราก็บอกว่า ค่าใช้จ่ายแล้ว
เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไลน์ค่าใช้จ่ายไปให้เขาเช็คก่อน เรา อืม
ก็บอกว่าทำไมจะต้องรายค่าใช้จ่ายซึ่งค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยไม่
ได้จัดงานอะไรเกินเลยจากการจัดงานศพปกติคนธรรมดาหนึ่ง
คนเลย ถ้าเราเคยจัดงานศพเราจะรู้ว่าราคาเนี่ยมันก็เป็นราคา อืม
ปกติไม่ได้ขูดเลือดขูดเนื้ออะไรเลย ค่ะแล้วเขาก็บอกเรา ค่ะ
ว่า มันเป็นอุบัติเหตุเขาจะย้ำอยู่อย่างนี้ว่ามันเป็นอุบัติ
อันนี้ฉันก็ต้องถามคำนี้เพราะว่าตอนพาดหัวข่าวมาล่าสุด
ว่ามันคืออุบัติเหตุนะคะคุณพ่อคุณแม่คือมันมีอะไรซับซ้อน
มากกว่าที่มันเป็นข่าวมาต้นเดือนเหรอคะ คือในลักษณะของ
การเกิดอุบัติเหตุทีแรกเราก็ไม่ได้ติดใจเอาฟาร์ม

คือเห็นหน้ากันนะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับ
แต่ว่าพอเรามาเจอคนที่มีนิสัยเหมือนลักษณะจิตสำนึกเขา
เขาไม่มีการตอบรับกับคอปเตอร์ที่เสียไปเลย
แค่นี้คุณยังเสียสละไม่ได้คุณยังต้องมานั่งต่อ

คนคนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ

ตอนนั้นเราก็เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะคือรายละเอียดของข่าวมันไล่เรียงมา
ใช่ไม่ใช่พ่อบอกทีละข้อเลยนะคะ
คือน้องสองคนเนี่ย ตอนเกิดเหตุน่ะน้องสองคนนี้
กำลังซ้อมด้วยกันถูกหรือเปล่าคะ?
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นบึงสาธารณะ
ซึ่งใครก็จ่ายเงินแล้วก็สามารถลงซ้อมได้

แต่ในบึงตอนนั้นมีเขาสองคน อะแล้วทำไมแล้วเขามาคู่กันได้ไงอะคะ มีแค่สองคนใช่ ก็ขับ ด้วยความเร็วของกำลังเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งวิ่งต่างกัน นะครับก็คือกำลังเครื่องยนต์ ค่ะ อ่า
กว่า ส่วนของน้องคอปเตอร์เนี่ยเขาจะเยอะกว่า ซึ่งความเร็วจะเยอะกว่า วิ่งยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องเจอกันก็ต้องแซงกันไป
แต่จริงไม่ใช่คู่ซ้อมว่าซ้อมด้วยกัน

รู้จักแค่ชื่อค่ะว่าน้องชื่ออะไร

ใช่ครับ อดีต ครับที่ ผ่านมา อ๋อเคย

ค่าตากันไหมก็เคยแต่ถ้าถามว่าเป็นคู่ซ้อมวันเกิดเหตุไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือตีกีไม่เท่ากันแล้วครับ ตอนนั้นน่ะซ้อม

กับลงแข่งกันหรือยังไงต้องเข้าใจยังไงคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือซ้อมหรือแข่งหรือแค่ใช้บึงเวลาเดียวกันคืออะไรคะพ่อ เป็นการใช้บึง

บึงเวลาคือคอปเตอร์เนี่ยที่ลงไปไปแค่วอร์มเครื่อง เพื่อจะรอซ้อมกับผู้ใหญ่ตอนสี่โมงเย็น
ซึ่งเราจะมีนัดกันทุกอาทิตย์เลย สี่โมงเย็น
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เขาจะมาสอนคอปเตอร์
เขาจะรู้ลายกันเวลาไล่แซงกันก็จะรู้ลายหลบกันหมด
อ๋อจริงแล้วคือไม่ได้ไม่ได้จะซ้อมกับน้องเก้าขวบอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ใช่เลย ครับ

ครับผม ก็คือก่อน วอร์มยังไงอะทำไม เพราะวอร์มมันต้องไม่เร็วมากเหมือนตอนแข่งหรือเปล่าคะ

คือในการที่เราจะลงไปเนี่ยเราต้องเช็คกำลังเครื่องยนต์ทั้งหมด
ว่ามันปกติหรือไม่นะครับแล้วก็วิ่งมีอาการอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า
ผมจะให้เขาวิ่งอีกสามรอบเกือบทุกครั้งเป็นการวอร์มเครื่องนะครับ
เช็คสภาพทั่วไปว่าอะไรมีผิดปกติหรือเปล่า
ก็คือรอบเดียวกันกับที่น้องเก้าขวบลงไปลงไปวอร์มด้วย

ไม่ได้แข่งกันครับแค่วิ่งความเร็วที่ต่างกันมันจะต้องเจอกันอยู่
ยนต์มันไม่ เท่ากันมัน ซ้อมด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วในรอบ ไม่เท่ากันครับ

เอาแล้วเขาไป เอ๊ะถ้า คือถ้าไล่ยังไงก็ไม่ทันนะคะ
แต่โอเคในในการวนรอบมันต้องมาเจอกันสักจุดสองจุด

แล้วมันไม่ได้แข่งด้วยนี่นะคะ

แล้วมันไปเจอจนเกิดอุบัติเหตุแรงขนาดนี้ได้ไงคะ
คือหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอแผนผังหน่อยนะครับ
อันนี้คือคุณพ่อพยายามจะเอามาอธิบายให้ดิฉันฟัง
ครับผมก็คือสีแดงเนี่ยนะครับคือเรือของคอปเตอร์
อันนี้สีน้ำเงินคือเรือของเด็กเก้าขวบนะครับ

ใช่ก็คือในตำแหน่งนี้นะครับจะอยู่ลักษณะคอปเตอร์

ครับคือทุ่น ตอนตำแหน่งที่จะวิ่งเนี่ยคือลายสนามที่จะต้องวิ่ง
คุณผู้ชมหัวลูกศรนี่คือเครื่อง

ตำแหน่งหัวเรือสองคนพอมาถึงทุ่นนี้คอปเตอร์อยู่ตำแหน่งนี้
น้องเขาอยู่ตำแหน่งนี้ พอมาอยู่ตำแหน่งนี้คอปเตอร์มาเท่ากันแล้วนะครับ อ่า

เสร็จแล้วก็พอมาถึงณตำแหน่งนี้คอปเตอร์เริ่มแซงแล้ว อ๋อ

ใช่นี่คือหัวเรือเริ่มแซงแล้ว
มาตำแหน่งนี้คือแซงออกมาห่างละ อยู่เยื้องๆอย่างนี้ อืม
พอมาอยู่ตำแหน่งนี้คอปเตอร์อยู่นำหน้า ซึ่งมีระยะห่างพอสมควรแล้ว
เสร็จแล้วคอปเตอร์ก็คือเหมือนกับเข้าโค้งด้วยความแรง
แล้วก็ตัวเนี่ย โดนน้ำพัดตกนะครับ
ซึ่งเวลาเข้าเจสสกีเนี่ยมันจะต้องโหนเหมือนมอเตอร์ไซค์
คือต้องเอาให้ตูดติดน้ำเลยตัวติดน้ำเลย
อาจจะน้ำเนี่ยพัดตัวเขาตก
เพราะผมจะเห็นว่าเขาเนี่ยเริ่มเริ่มจะตกแล้ว
แต่น้องเก้าขวบเนี่ยปกติถ้าจะวิ่งต้องวิ่งลายนี้
หรือถ้าวิ่งตัดนี้ต้องยกคันเร่งก่อน

คือเรียนย้ำนะคะคือที่คุณพ่อให้เห็นเนี่ยคือมันมีจุดที่แซงกันอยู่

แต่ประเด็นประเด็นคือตรงนี้แหละ

ขอพักสักครู่คือตรงนี้แหละที่คุณพ่อบอกว่า
ข่าวก็ไม่เคยถามว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะไม่เคยได้อธิบาย
และก็เป็นที่มาว่าทำไมเมื่อสองวันที่แล้ว
พ่อถึงต้องไปแจ้งความสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมที่เพิ่งชมกันนะคะเรียนย้ำอีกทีว่าข่าวนี้

แล้วก็ตอนนั้นความเข้าใจข่าวของเราก็คือว่าเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุอายุเพิ่งเก้าขวบ
ซึ่งก็แน่นอนก็เข้าใจกันได้ค่ะว่าเป็นอุบัติเหตุไม่
เด็กเก้าขวบไม่มีใครมีใจอยากจะทำร้ายใครแน่นะคะ
แล้วเรื่องก็ทิ้งมาค่ะเพราะก็ไม่ได้มีการเอาเรื่อง
ว่าต่อว่าต่อขานอะไรกันจากครอบครัวของคอปเตอร์นะคะ
กระทั่งเมื่อสองวันก่อนพ่อกับแม่ตัดสินใจไปแจ้งความ
ซึ่งคนที่ถูกแจ้งความคือเด็กเก้าขวบแน่
แต่ถ้าอ่านในเนื้อข่าวหรือกระทั่งคำตอบของคุณแม่เมื่อสักครู่นี้
ก็คือว่าไม่ได้จะเอาเรื่องกับเด็กเก้าขวบ
แต่ที่รู้สึกรู้สึกเหมือนแบบจะเสียใจใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่ก่อเหตุมากกว่า
เพราะว่าเวลาพูดระหว่างกันไม่เหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ถ้าเรียนฟังทีนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปให้นะคะเรื่องนั้น
แต่กลับมาเรื่องนี้พ่ออธิบายค้างไว้ว่า
คือมันมีการแซงกันย้ำนะคะไม่ได้แข่งกันนะคะ
และไม่ได้ซ้อมคู่กันแต่ใช้บึงเวลาเดียวกัน
ทีนี้จุดที่มันจะต้องมาเจอกันก็มี
และเนี่ยถ้าเอาหัวลูกศรก็คือของคอปเตอร์เนี่ยสีแดง
ของน้องเก้าขวบเนี่ยสีน้ำเงินมันมีจุดที่แซงกันมา
คำถามคือว่าตัวคนของพ่อที่บอกเนี่ยคือคอปเตอร์
ก็คือลักษณะนะครับ คือตอนนี้ถ้าเด็กเก้าขวบนะครับ คือมีสองประเด็น ถ้ายกคันเร่งลักษณะของ

ถ้ายกคันเร่งเนี่ยความเร็วถ้าคนขับรู้คนขับเจ็ตสกียืนจะรู้ทั้งหมด
ถ้าเครื่องยนต์ดับเนี่ยตัวคนที่ขับเนี่ยจะตกน้ำทันที

เรือจะเบรกจนคนเนี่ยตกน้ำ
คือในเคสนี้ในอันดับแรกคือ
ถ้าเป็นไปได้น้องเขายกคันเร่งนะครับ
ก็คอปเตอร์อาจจะไม่ถึงกับเสียชีวิต
อาจจะแค่บาดเจ็บ คือจากหนักเป็นเบานะครับ
กรณีที่สองนะครับก็อาจจะหักนะครับหักหลบ
ถ้าหักหลบเนี่ยเรือเนี่ยพอหักหลบปุ๊บมันจะขวาง
มันจะหยุดเลย นะครับคือถ้ามีการตัดสินใจที่ดีของน้องอืมค่ะ
แต่ท้ายสุดเนี่ยนะครับที่เป็นเหตุเพราะอย่างนี้อาจจะ
น้องเนี่ยจะไม่มีเทรนเนอร์หรืออาจจะได้รับครูฝึก
ไม่มีครูฝึกนะครับอย่างอย่างดีนะครับ
คือในการที่จะขับเจสสกีเนี่ยจะต้องมีผู้ฝึกสอนที่ดีนะครับ
ทำให้เด็กเนี่ยขับแล้วถูกต้องตามกฎตามระเบียบ
แล้วก็เวลาการตัดสินใจเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
จะต้องตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วฉับพลันนะครับ
เอาขั้นต้นก่อนนะคะพ่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้

วันนั้นเนี่ยตอนที่วอร์มเครื่องเนี่ย
คอปเตอร์มีอุปกรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตามมาตรฐานโลกค่ะ
เหมือนแข่งเลยครับเหมือนแข่งคอปเตอร์เนี่ย
จะเป็นเด็กที่ใส่ชุด อุปกรณ์อุปกรณ์
ไม่ว่าจะ ใส่ครบทั้งหมด ตอนเกิดเหตุใส่ครบหมด
ทีนี้คำถามคือ ตอนที่ตัดกันเนี่ยนะคะ

คือเปลี่ยนเลนตัดกันแบบนี้มีผล
ต่อความรุนแรงของเหตุไหมพ่อ
เช่นคือคอปเตอร์ตัดออกมาอย่างนี้เนี่ยนะคะ
คือทางไปของคอปเตอร์ต้องตรงนี้แต่เพราะเอิญว่าเขาตกตรงนี้ก่อน
คำถามคือว่าตามปกติแล้วเนี่ย
เรืออีกลำนึงเนี่ย
มีสิทธิ์ตัดเข้าข้างในไหม มีสิทธิ์ครับแต่ถ้า
เบียดกันมาอย่างนี้แล้วคอปเตอร์นะครับ
คือเขาดีกรีหมายถึงดีกรีการขับอะ
คือน้องยังไงคนนี้ก็ไล่ไม่ทัน
ถ้าคอปเตอร์ไม่ตกน้ำนะครับไม่มีทางไล่ทัน
น้องจะต้องวิ่งลายนอกนะครับ
มันจะตัดเข้าไปยากมาก อ๋อคือพ่อหมายถึงว่า
จริงไลน์ถามว่าตัดกันได้ไหมตัดกันได้ ตัดกันได้
แต่ด้วยความเร็วที่ห่างกันแล้วเนี่ย ใช่คือยังไงตัดไปก็ไม่ทัน

แต่พ่อบอกว่าเขาไม่ได้แข่งกันไม่ใช่เหรอ?

นั่นแหละค่ะการสั่งสอนว่าซ้อม
การใช้บึงสาธารณะในการซ้อม

ได้แต่นั่นก็คือวุฒิภาวะเท่ากัน

แต่ที่ฉันต้องถามเข้าไปว่าการตัดเข้าไปข้างใน

ตัดกันมาแบบนี้ลำนึงเนี่ยตกแบบนี้เลย

ไม่ตัด ถ้ามีอุบัติเหตุ คือ ถ้าถ้า

ก็โอกาสตัดก็เป็นไปได้ที่จะ

คือสองคนนี้ไม่ได้แข่งกันมานะ ไม่ได้แข่งครับ

คือถ้าเห็นว่ามีคนตกน้ำ

ก็คืออยู่ไลน์ของตัวเองไปไลน์นอก
ไม่ตัดเข้า เพราะคอปเตอร์มาตกเข้าไปข้างในใช่ครับ
ถูกต้องครับ ใช่ไหมคะคืออยู่ลายนอก

คือเอากุญแจออกหรืออะไรนะคะ

ยกคันเร่งก็จากหนักเป็นเบาแล้วครับ เพราะเรือเนี่ย
พอยกคันเร่งก็หัวทิ่มแล้ว

เรือก็แทบจะลดความเร็วจากหนักเป็นเบา

คือพอถอนคันเร่ง ใช่แต่ขับรถเนี่ย
คือ friction มันน้อย แรงเสียดทานมันน้อย
ไม่เหมือนเรือถ้าคนเคยนั่งเรือ

แต่เคสนี้ไม่ได้ยกคันเร่งเลย

ใช้แข่งระดับโลกเลยใบนี้เลย

ศีรษะที่เดียวเลยครับด้านขวาที่เดียวเลยครับ

เพราะผมเนี่ยคนที่รู้ดีที่สุด
นะครับ นั่งดูอยู่ตลอด

เพราะว่าผมเนี่ยเวลา

ผมให้คนที่

ให้เอาเรือออกไปรับ ผมขับรถกระบะ อืม

รับตัวน้องขึ้นมานอนอยู่ที่ตัก
ผมเห็นอาการเขาแล้วตั้งแต่ทีแรก

ออกหู แต่แผลไม่มีเลยครับ
ถอดหมวกกันน็อกออกหมวกกันน็อกก็ไม่หลุดนะครับ

เขาอยู่กับตักพ่อเนี่ยพ่อรู้เมื่อไหร่ว่า

คือเรามองแววตาเขา

ตักผมแล้ว แต่จริงๆอะ

บอกว่าเลือดเนี่ยลอยท่วมตัว

ผมบอกได้เลยว่าเขาเสียชีวิต
ณที่เกิดเหตุในน้ำเลยครับ

คือคุณแม่กำลังจะบอกว่าคือ

การที่น้องอายุน้อย

แล้วถูกฝึกมาแบบไหน

แม่กำลังคิดว่ามันมีผลกับเหตุการณ์เหรอคะ?
ค่ะ คืออย่างเตอร์เนี่ย

ตั้งแต่อายุประมาณ สิบเอ็ด ขวบเกือบ สิบสอง ขวบ

เขาจะสอนทั้งทฤษฎี และปฏิบัติ อืม
เมื่อน้องยังขับไม่คล่องเนี่ย

เราจะมีโค้ชตามลงไปประกบ
นะคะ จะขับประกบคู่ตลอดเวลา

ถ้าทีมมีคุณภาพเขาจะสอนทั้งหมด
นะคะ น้องเก้าขวบเนี่ย

มีคนแนะนำกฎกติกามารยาท
ในการซ้อมหรือการแข่งด้วยหรือเปล่า

เรือเนี่ยมันมีแรงม้าเกินกว่า

เด็กเก้าขวบเวลาที่เขาจะ

กระชากเรือได้เพราะว่า

มันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับน้องเล็กขนาดนี้

ไม่มีครูประกบข้างอย่างนี้

มุมที่คุณพ่อกับคุณแม่ออกมาเพื่ออธิบาย

ตอนนั้นเรายังไม่อยากแก้ข่าว
เนื่องจากเราอยู่ติดภาระงานศพอยู่
อย่างเช่นลงข่าวไปว่า

จริงไม่ดับ เลยครับ เครื่องยนต์มีปัญหาไหม
ไม่มีเลยครับกลับมาผมลองสตาร์ท
ติดปกติ ก็ยังไม่มีปัญหา

เสียชีวิตณที่เกิดเหตุไม่ใช่โรงพยาบาลเลยครับ เพราะเขาอยู่ ครับ คือความรุนแรง สามารถ
เขาไปได้นะจุดเกิดเหตุเลย สำหรับ ความรุนแรงของเหตุที่เกิดขึ้น จุดเกิดเหตุร้อย เปอร์เซ็นต์ครับ ใช่คนที่พูดเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จะไม่รู้

ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไปพูด

แข่งรุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไปแข่งกับฝรั่งอะค่ะ
ตัวใหญ่ๆมาจากคือการแข่งชิง

เวลาหมดแล้วแต่คำถามหนึ่งที่ต้องเคลียร์ให้จบ
ให้คุณแม่เป็นคนพูดเพราะคุณแม่เป็นคนตอบตั้งแต่แรก
ตกลงแล้วที่อธิบายแล้วก็ในข่าวก็ถามนะคะ

ตกลงที่ออกมาคราวนี้คือเรื่องเงินเหรอคุณแม่

อยากให้ผู้ปกครองมีจิตสำนึก
ในการรับผิดชอบครอบครัวผู้เสียหาย
คือหนึ่งเขาไม่มีการทวงถามหรือใส่ใจ
ในการทวงถามเราเลยว่าเรามีความรู้สึกยังไง
ค่าใช้จ่ายที่เหลือจะเป็นยังไง
แล้วก็นี่คือการสูญเสียของคนระดับโลกนะคะ
แต่ทำไมมันไม่มีอะไรเลยทำไมมันเงียบขนาดนี้
ขออีกคำถามสั้นคุณแม่ขอแทรกนิดเดียว
ที่ไปแจ้งความเนี่ยคือแจ้งความเด็กเก้าขวบนะคุณแม่
เป้าเรื่องการแจ้งความคือเด็กเก้าขวบหรือเปล่า?
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราต้องการเด็กเก้าขวบเนี่ย เป็นเป็นคดีไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ ค่ะ
แต่นี่เราถามหาจริยธรรมของครอบครัวของคู่กรณีมากกว่า
ดิฉันได้คำตอบขออภัยเวลาน้อยแต่ยังไงขอแสดงความเสียใจจริง
แม้ว่าเหตุจะเกิดไปแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมคะน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันยาวกับพ่อแม่ของคอปเตอร์นะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ